อาจจะต้องมีการดูข้อกฎหมายเพื่อดำเนินคดี
จริงถือว่าน่าผิดหวังมากนะคะสำหรับรัฐบาล

ต้องการให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็แสดงความจริงใจโดยการให้ข้อเท็จจริงกับประชาชน
ถ้าจะบอกว่าเราพูดไม่จริงก็ให้โชว์หลักฐานมาเลย
เพราะว่าตอนที่เราบอกว่าท่านอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เราได้โชว์หลักฐานว่าทำไมเราจึงคิดเช่นนั้น
มีหลักฐานอะไรบ้างที่ทำให้เราเชื่อได้ว่าท่านอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แต่สิ่งที่ท่านให้กลับมากลับเป็นการขู่ว่าจะฟ้องร้อง
ถ้าท่านมีความจริงใจในความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง

ว่าตกลงที่บอกว่าไม่จริงดิฉันพูดไม่จริงกล่าวหาท่านลอย
ลอยอย่างไรหลักฐานที่เราเอามาพูดในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้
หลักฐานไหนบ้างเท็จเพราะบอกไปแล้วหลักฐานส่วนใหญ่
ได้เข้าสู่ระบบศาลของสวิตเซอร์แลนด์ได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้ว
หลักฐานอีกบางส่วนเป็นหมายแดงจากอินเตอร์โปหรือว่าตำรวจสากล
ซึ่งตำรวจทั่วโลกก็มีทุกคนเข้าถึงได้
ต่อให้ท่านไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลจากทางในประเทศไทย
แต่ในประเทศอื่นก็สามารถเช็คได้อยู่ดีนะคะว่าหมายแดงเหล่านี้มีอยู่จริงหรือไม่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการขอเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ความจริง ประชาชนคนไทยมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ความจริงว่ารัฐบาลของเขา

เรื่องนี้เราเรียกร้องว่าต้องมีคำตอบออกมาจากรัฐบาล

ตรงนี้เราก็มั่นใจในหลักฐานทุกอย่างที่เราเอามาเปิดเผย
ถ้าไม่มั่นใจคงไม่มีแถลงข่าวแบบนี้นะคะ
เราไม่นิยมการโกหกใส่ร้ายคนอื่นอยู่แล้ว

อะไรที่บอกว่าเป็นข้อสังเกตเป็นคำถาม

ไม่ได้มีการกล่าวหาว่าท่านทำผิดอย่างนี้จริง
แต่อะไรที่เป็นความจริงที่ประจักษ์ชัดว่าท่านทำ
เราก็บอกว่าท่านทำเนื่องจากมีหลักฐานอยู่
ถ้าไปดูในการแถลงข่าวก็จะเห็นว่ามันก็มีส่วนที่เป็นเรื่องของหลักฐาน
และส่วนที่เราตั้งข้อสังเกตว่าจากหลักฐานเหล่านี้
มันชวนให้เชื่อได้หรือไม่ว่าท่านกระทำการเหล่านั้นนะคะ
ถ้าจะฟ้องร้องทางเราก็จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการพร้อมกับท่าน
ทีนี้เห็นว่า มีหลายกรมหลายกระทรวงหลายหน่วยงานที่ได้รับการเอ่ยถึงในการแถลงข่าวนะคะ
ฉันก็คิดว่าแทนที่จะก่อให้เกิดความยุ่งยาก
โดยการที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาฟ้องร้อง
ดิฉันคิดว่าถ้าเอาทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
จะเป็นภาระกับบรรดาหน่วยงานราชการที่เขาต้องทำงานรับใช้ประชาชนมากนะคะ
เพราะว่าเราพูดถึงทั้งมหาดไทยตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติตม.
เรือนจำกระทรวงยุติธรรมกระทรวงต่างประเทศ ถ้าเกิดหน่วยงาน
ก็ลักลั่นกันอีก เพราะฉะนั้นก็ให้นายกประยุทธ์ฟ้องมาเลยคนเดียวก็ได้ค่ะ
ธารณะอีกรอบหนึ่ง นอกจากเรื่องของการเปิดอภิปรายหลักฐานตรงนี้เราจะสามารถต่อยอดนำไปสู่อย่างอื่นได้อีกไหมคะ
มีการวางแผนเอาไว้แล้วค่ะเพราะว่าไหนเรื่องนี้เปิดออกมา
แล้วตอนที่เราสืบเรื่องนี้เนี่ยก็ช็อกจริง
ว่ารัฐบาลไทยทำเรื่องที่ใหญ่โตขนาดนี้นะคะได้อย่างไร

เพราะฉะนั้นในเมื่อเปิดออกมาแล้วจำเป็นที่จะต้องสารต่อไปให้ถึงที่สุด
เท่าที่อำนาจพลังของเราจะสามารถทำได้
รอบต่อไปที่จะมีการเปิดก็จะเป็นการแถลงในลักษณะแบบนี้
คงไม่ใช่ค่ะแต่ว่าก็รับรองว่าจะไม่ได้เงียบหายแค่นี้แน่นอน

เพราะว่าอนาคตใหม่บอกว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่เคยเปิดต่อสังคมที่จะมาเปิดเผย
จะเป็นการเปิดในสภาหรือว่าจะเป็นนอกสภาแบบนี้
ค่ะ เรื่องนี้ต้องต้องขออธิบายนิดนึงนะคะว่า
มีคนเอาไปโจมตีบอกว่าพอพักอนาคตใหม่ถูกยุบ
เกิดความแค้นเคืองรัฐบาลก็เลยมาเปิดเปิดเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งไม่สมเหตุสมผลด้วยประกันทั้งปวง
ข้อมูลที่เยอะขนาดนี้เราคงไม่ได้เตรียมการกันสองวัน
ตอนที่รู้ว่าเราโดนยุบพักแล้วก็เอามาเปิดเผยเพื่อดิสเครดิตรัฐบาล
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกเตรียมไว้เพื่อใช้ในการอภิปรายอยู่แล้ว
แต่ในเมื่อดิฉันซึ่งเป็นผู้อภิปรายถูกตัดสิทธิทางการเมือง
ไม่สามารถเข้าไปอภิปรายในสภาได้
เราก็เห็นว่าเรื่องที่ใหญ่รายละเอียดเยอะขนาดนี้
คงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมือคนอภิปรายได้ในเวลาแค่สองสามวัน
ก็เลยจำเป็นว่าเราจะต้องเปิดอภิปรายนอกสภา
ซึ่งก็กลายเป็นการดี เพราะว่าทำให้ประชาชนได้เข้ามาร่วมฟังด้วยนะคะ
แต่นี่เป็นแค่หนึ่งในสิบกว่าเรื่อง
ซึ่งเราจะใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
และที่ฉันยืนยันว่าไม่มีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องเบากล่าวหาลอย
ทุกเรื่องหนักแน่นชัดเจนมีหลักฐานครบ
และหลายเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน

ถ้าเปิดเผยอีกก็ไม่กลัวว่าจะมีการขู่ฟ้องกลับ
ถ้าเรากลัวก็คงไม่เดินทางมาถึงขนาดนี้

ทุกคนก็ถามอยู่แล้วว่าไม่กลัวติดคุก
ไม่กลัวโดนยุบพรรคไม่กลัวโดนตัดสิทธิทางการเมืองหรือ ก็พูดได้ชัดเจนว่า ไม่กลัว ถ้าเรากลัวว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร แล้วใครจะเป็นคนที่ห่วงอนาคตประเทศชาติคะ ถ้าเรากลัวแต่ว่าอนาคตของเราจะต้องอยู่อย่าง
แล้วชีวิตคนอื่นในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร
เราคิดว่าชีวิตของเราอนาคตของเราเป็นเรื่องเล็กมาก